กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ
กับผมนายุทธพงศ์จรัสเถียรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
จังหวัดมหาสารคาม พรรคเพื่อไทย
วันนี้ ผมจะได้อภิปรายนะครับ

จำนวน สามจุดหนึ่งแปดห้า ล้านล้านบาท
ผมขอตั้งชื่องบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่า
เป็นงบประมาณที่เต็มไปด้วยความไม่โปร่งใส

แล้วก็ได้ขออนุญาตไว้แล้วครับท่านประธานครับ
ขออนุญาตครับเริ่มเลยครับ

ผมขอตั้งชื่อว่าเป็นงบประมาณที่ไม่โปร่งใส

โกงแม้กระทั่งการซื้อขายตำแหน่งข้าราชการ

มีเรื่องใหญ่ๆที่ผมจะเรียนท่านประธานครับ

ของกองทัพเรือก็อยู่ในงบประมาณ
ที่ผมจะกำลังจะกลับเรียนท่านประธานครับ

งบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย
ตั้งไว้นะครับในคำขอทั้งสิ้น

เพิ่มขึ้นจำนวน แปดหมื่นห้าพัน ล้าน

เป็นรายได้สุทธินะครับ

แล้วก็เป็นเงินกู้ชดเชยการขาดดุลงบประมาณทั้งสิ้น

ผมขอเริ่มที่กระทรวงการคลัง ที่กรมธนารักษ์
ในงบประมาณปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ย

แล้วก็ยังมีเงินนอกงบประมาณอีก

ท่านประธานครับผมไปดูครับว่า
วิสัยทัศน์ของกรมธนารักษ์เนี่ย

จากสภา สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ล้านเนี่ย
เขาบอกว่าบริหารทรัพย์สินของแผ่นดิน

ด้วยหลักธรรมาธิบาลเพื่อเศรษฐกิจ
และสังคมที่สมดุลและยั่งยืน

ข้อที่หนึ่งบอกว่าบริหารจัดการ
ที่ราชพัสดุให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด
ทั้งในเชิงเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม

ผมไม่เชื่อครับท่านประธานครับว่า

ให้บริษัทเนี่ย

มูลค่า สองหมื่นห้าพัน ล้าน
ท่านประธานครับผมขออนุญาตท่านประธาน
ฉายภาพนะครับให้ท่านประธานได้เห็นว่า

สายที่หนึ่งครับท่านประธานครับสีเขียวเนี่ยนะครับ

ท่อส่งน้ำดอกกายนะครับ

เส้นที่สองครับสีน้ำตาลนะครับ
เขาเรียกว่าโครงการท่อส่งน้ำ

ซึ่งเป็นเส้นที่มีความสำคัญที่มากที่สุดครับ

ท่อส่งน้ำหนองค้อไปถึง
แหลมชะบังระยะที่สองเส้นสีน้ำเงิน

บริเวณแหลมชะบังเนี่ยท่านประธานเป็นที่ตั้ง
ของท่าเรือโรงงานอุตสาหกรรม

ผมก็ดูครับว่ากรมธนารักษ์เนี่ย

ดำเนินการโดยหลักธรรมาภิบาล

ในการดำเนินงานของกรมไหมครับ

เลือกเอกชนที่เข้ามา

ระเบียบกระทรวงการคลังครับ

เพื่อจัดหาประโยชน์ที่ราชพัสดุ
ที่มีราคาเกินห้าร้อยล้านบาท

ในระเบียบข้อที่สามครับท่านประธานครับ
เขาบอกว่าเวลาในการจัดหาเนี่ย
เขาให้ใช้สามวิธีด้วยกันครับ

ประกาศเชิญชวนเอกชนทั่วไป

ที่ห้าครับสไลด์ที่ห้าครับ

ใครสนใจก็สามารถเข้ามาดำเนินการได้

ค่อยไปใช้วิธีการคัดเลือกนะครับ

ไปใช้วิธีเฉพาะเจาะจงหรือเขาเรียกว่าวิธีพิเศษครับ
ท่านประธานครับ แต่โครงการนี้ครับท่านประธานฮะ
สไลด์ที่หกเลยครับ คือโครงการนี้เนี่ย
กรมธนารักษ์เนี่ยนะครับ ก็ได้ให้ เอกชนเนี่ย
ไปใช้วิธีการคัดเลือกเมื่อวันที่เก้าสิงหาหกสี่เนี่ยครับ
ท่านประธานครับเพิ่งผ่านมาเมื่อเร็วเนี่ยนะครับ
ก็มีบริษัทเข้ายื่นเอกชนเข้ายื่นสามรายคัดเลือกนะครับ
เข้ายื่นซอง หนึ่งบริษัทอีสวอเตอร์สองบริษัทวิก
สามบริษัทวงสยามก่อสร้าง พอยื่นเสร็จครับท่านประธานครับ
วันที่สิบสามสิงหาหกสี่ คณะกรรมการคัดเลือกครับ
ก็ปรากฏว่าคัดเลือกเสร็จเนี่ย บริษัท อีส วอเตอร์ ได้คะแนนสูงสุด
ยี่สิบหกสิงหาหกสี่ครับ บริษัทที่ได้คะแนนสูงสุดเนี่ย
แทนที่ว่าจะได้รับการคัดเลือกกลับไปยกเลิก
คนที่เป็นประธานกรรมการคัดเลือก บอกว่ายกเลิก
เพราะว่า ที โอ อาร์ ไม่ถูกต้อง ทั้งที่ คนที่น่าจะออกมาโวยวายนะครับ
ออกมา มีความคิดเห็นเนี่ยที่ไม่ตรง ขัดเอ่อหรือมีข้อข้อเห็นแย้งเนี่ย
ก็คือบริษัทที่เข้าเสนอราคาแต่ปรากฏว่าประธานคัดเลือก
เป็นคนไปยกเลิกแล้วทำอะไรต่อครับ
สไลด์ที่เจ็ดเลยครับ เปลี่ยนตัวคณะกรรมการคัดเลือกทั้งหมดเลยครับ
ท่านประธานดูด้านซ้ายครับ กรรมการนะครับ
คัดเลือกชุดที่หนึ่งวันที่ยี่สิบสี่สิงหาหกสี่เนี่ย
มีนายยุทธนาหยิมการุณ อธิบดีกรมธนารักษ์ในขณะนั้นเป็นประธาน นะครับ
แล้วก็มีกรรมการนะครับ รวมทั้งสิ้นเจ็ดท่าน
ปรากฏว่าคณะกรรมการชุดนี้นะครับ เห็นว่าบริษัท อีส วอเตอร์ เนี่ย
ชนะเนี่ยถูกต้องแล้วนะครับแต่ประธานครับไม่เห็นด้วย
ก็เลยสั่งให้ยกเลิก แล้วก็ผิดปกติไหมครับ
ครั้งที่สองครับท่านประธานครับ คัดเลือกใหม่ครั้งที่สอง
วันที่ยี่สิบเก้ากันยาปีหกสี่นะครับ
ก่อนที่อธิบดีคนนั้นจะเกษียณ ท่านประธานครับ
มีประธานคนเดียวที่เหลืออยู่ครับ กรรมการนะครับ
ที่เหลือนะครับเจ็ดคนเนี่ย ตั้งแต่เบอร์สองถึงเบอร์เจ็ดเนี่ยนะครับ
เปลี่ยนใหม่หมดเลยครับท่านประธานครับ ตรงนี้เนี่ย
กรมธนารักษ์จะบอกได้ครับว่าบริหารโดยหลักธรรมาภิบาลนะครับ
ยึดถือความผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลัก
คำถามก็คือว่าคุณไปเปลี่ยนกรรมการแบบนี้ได้ยังไง
และกรรมการครับ เขาบอกว่าเขาไม่ได้ลาออกด้วยนะครับ
คนที่เป็นประธานเนี่ย ไปเปลี่ยนเขาออกอย่างนี้ครับท่านประธานครับ
ผมถึงไม่มั่นใจไงครับว่างบประมาณที่กรมธนารักษ์ขอไปเนี่ย
จะไปใช้ประโยชน์นะครับ ตรงตามวิสัยทัศน์ตรงตามพันธกิจ
ที่ได้มาขอต่อสภาแห่งนี้เพราะว่าเวลาคุณไปบริหารงานเนี่ย
คุณไปบริหารงานนะครับ มันไม่โปร่งใสครับท่านประธานครับ
สไลด์ที่แปดถัดไปเลยครับ ผมก็มีเอกสารท่านประธานฮะ
ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเนี่ยผมไปฟังเสียงลือเสียงเล่าอ้างใครมาครับ
ให้กับภาครัฐในการคัดเลือกครั้งที่หนึ่งเนี่ย
ล้านวงสยามเนี่ยให้แปดร้อย
วงสยามให้ หกพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ล้าน
ส่วนแบ่งรายได้สามสิบปีวงสยามให้ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ล้าน
ผลตอบแทนรวมสามสิบปี วงสยามให้ สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ล้าน
ท่านประธานครับนี่ไงครับผมกำลังฟ้องท่านประธานครับว่า
เวลากรมธนารักษ์เนี่ยได้เงินงบประมาณไปเวลาคุณไปบริหารเนี่ย
มันไม่โปร่งใสครับ แล้วก็ ท่านประธานครับ
มันก็ต้องย้อนกลับไปครับท่านประธานครับว่า
ผมเนี่ยไม่ได้มาเป็นตัวแทนบริษัทอีสวอเตอร์
หรือเป็นตัวแทนของบริษัทวงสยามแต่วันนี้ผมขอทำหน้าที่
ในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่มาปกป้องผลประโยชน์ให้กับประเทศชาติ
คำถามผมทั้งหมดครับท่านประธานครับว่าทำไมครับท่านประธานฮะ
ถึงไม่ใช้วิธีการประมูลทั่วไป
ทำไมคุณต้องไปคัดเลือกแล้วไปเลือกเฉพาะ บริษัท
บางบริษัทเท่านั้น บริษัทใหญ่ๆนะครับ ระดับประเทศเนี่ยทำไมคุณไม่เรียก
ผมยกตัวอย่างเช่นบริษัทอิตาเลียนไทย
บริษัทชอการชั่งที่มีบริษัทผลิตน้ำปลาปลา
ทำน้ำปลาปลาใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ถามว่าทำไม กรมธนารักษ์เนี่ย
ถ้าคุณบอกจะคัดเลือกคุณไม่เชิญบริษัทใหญ่เหล่านี้
ที่มีความน่าเชื่อถืออย่างนี้เข้ามาคัดเลือกท่านประธานครับ
แล้วทำไมคุณไม่ใช้วิธีการประมูลประกวดราคาทั่วไป
แล้วทำไมจะต้องไปทำลับลับล่อล่อแบบนั้นนะครับ
ประมูลคัดเลือกครั้งที่หนึ่ง ก็มายกเลิกครั้งที่สอง
แล้วทำไมคุณต้องไปทำนะครับในวันที่อธิบดี
ที่จะเกษียณวันสุดท้ายสามสิบกันยาไปเปิดซองแบบนั้นนะครับ
ตรงนี้เนี่ยผมอยากจะ ให้ดรสันติเนี่ยที่ท่านมาแล้วเนี่ยกรุณาชี้แจงด้วยนะครับ
แล้วท่านพูดมันถูกนะ ให้รู้เรื่องนะครับ
สไลด์ที่เก้าถัดไปครับท่านประธานครับ
ท่านประธานดูสิครับเอาแค่ความน่าเชื่อถือเนี่ยที่พวกท่านทำเนี่ยนะครับ
บริษัทที่ชนะเนี่ยนะครับได้งานเนี่ย ชื่อวงสยามเนี่ยท่านประธาน

อีกด้านซ้ายมือครับบริษัท ที่ท่านบอกว่า
ที่เขาได้รับสัมประธานอยู่แต่เดิมเนี่ย
อยู่ถนนวิภาวดีตรงสุทธิสารใหญ่ๆตัวโตอย่างนี้ครับ

บริษัทจะใหญ่จะเล็กเนี่ยไม่สำคัญ

ท่านไม่ใช้วิธีการประมูลทั่วไป

ท่านออกทำไมในสมัยรัฐบาลนี้

ถ้าท่านไม่ทำเรื่องนี้มันโปร่งใส
ไม่ทำให้เรื่องนี้เนี่ย
ให้เกิดประโยชน์กับแผ่นดินนะครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยลุงตู่เนี่ย

ในฐานะประธานคณะกรรมการที่ราชพัสดุ

รวมทั้งดรสันติพร้อมพัฒน์
ที่ท่านได้รับมอบอำนาจเนี่ย

ประธานคณะกรรมการที่ราชพัสดุนะครับ
แต่ก่อนที่ผมจะอภิปรายไม่วางใจเนี่ย ผมจะไปยื่นปปชครับ
ให้ดำเนินการสอบคณะกรรมการที่ราชพัสดุ ที่คุณหกหกคนเนี่ย
ที่ไปยกมือให้เขาทั้งทั้งที่เรื่องนี้เนี่ย
มีข้อคอลหามีเรื่องความไม่โปร่งใสมีประเด็นต่างตั้งเยอะตั้งแยะนะครับ
ต่อไปครับท่านประธานครับ คืองบประมาณของกระทรวงกลาโหม
ผมเริ่มที่กองทัพเรือครับท่านประธานครับ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย ได้งบในคำขอนะครับ สี่หมื่นสามร้อยยี่สิบสาม ล้านบาท
ซึ่งคำขอเนี่ย กับเมื่อปีที่แล้วนะครับใกล้เคียงกันมากก็ประมาณ สี่หมื่น ล้าน
คราวนี้กองทัพเรือเนี่ยผมเรียนท่านประธานครับว่า
ตั้งงบประมาณไม่เหมาะสมครับ
หนึ่งครับไม่เหมาะสมยังไงครับท่านประธาน
กองทัพเรือเนี่ยไปซื้อเรือดำน้ำจีนครับ
แต่ไปซื้อครับเรือดำน้ำแต่ดันไม่มีเครื่องยนต์อย่างเงี้ย
รัฐบาลจีนนะครับ จะเอาเรือดำน้ำไม่มีเครื่องยนต์มาขาย
รัฐบาลไทยมันเป็นไปได้ยังไงครับ
ตรงนี้เนี่ยต้องขอให้ ลำตีว่าการกระทรวงกลาโหม
ท่านต้องชี้แจงครับ ทั้งในฐานะลำตีกลาโหม
ทั้งในฐานะที่ท่านเป็นนายกรัฐมนตรี
กองทัพเรือครับยังไม่ซื้ออะไรอีกครับ
ไร้เครื่องยนต์เนี่ย ไปซื้ออะไรครับ
ไปซื้อตั้งงบไว้ครับ สี่พันกับเจ็ดสิบล้าน
ซื้อจากบริษัทเอลบิตอิสราเอล
ซึ่งตรงตอนนี้เนี่ยผมรู้แล้วครับว่ากำลังเนี่ย
ตกลำละประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ ล้านครับท่านประธานครับ
คราวนี้ท่านประธานครับ เมื่อเร็วๆนี้นะครับ
ล่าสุดเนี่ย กองทัพอากาศฟิลิปปินส์นะครับก็
อย่าพึ่งครับขออยู่หน้าสไลด์สิบเอ็ดก่อนนะครับ
กองทัพอากาศฟิลิปปินส์นะครับเขาซื้อเพียงลำละ สามร้อยสี่สิบล้านบาทครับท่านประธานครับ
แต่กองทัพเรือไทยเนี่ย พันสามร้อยสี่สิบ ล้าน
แพงกว่าลำละพันล้านเนี่ยมันเป็นไปได้ไงครับ

ผมมีหลักฐานมาฟ้องท่านประธานด้วย
ว่าการใช้จ่ายงบประมาณเนี่ยมันเต็มไปด้วยความไม่โปร่งใสมีเรื่องทุจริตครับ
สไลด์ที่สิบสองครับท่านประธานครับ
กองทัพเรือคุณจะไปซื้อมาทำไม นะครับ
พฤษภาหกสองหกสี่ครับ

อากาศยานไร้คนขับนะครับไม่ใช่ไร้เครื่องยนต์ครับ

ก่อนที่งบประมาณจะเข้าสภา
วันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาที่ผ่านมา
วันที่ยี่สิบแปดพฤษภาหกห้าเนี่ยนะครับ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

ลำละ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ ล้านเนี่ย
ตรงนี้ก็คือความไม่โปร่งใสอีกท่านประธาน
แล้วมันก็อยู่ในพรบงบเนี่ยครับ

ต่อไปเป็นกองทัพอากาศครับ

ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับท่านประธาน

ผมก็ไปดูครับท่านประธานครับว่า

ปรากฏว่าจะไปซื้อเครื่องบินขับไล่

ลำละ สองพันเจ็ดร้อย ล้านบาท

บินกับเครื่องยนต์ครับไม่มีอาวุธครับ แล้วท่านประธานครับ
ราคาเครื่องบินรุ่นนี้เนี่ยมันแพงมากครับท่านประธานครับ
นอกจากแพงแล้วไม่พอครับท่านประธานครับ ท่านประธานครับ
มันต้องมีเวลาเครื่องบินบินเนี่ยครับ มันจะต้องมีค่า
ใช้จ่ายนะครับในการบินเป็นชั่วโมงครับซึ่งท่านประธาน
ก็เคยเป็นลำตีกระลาโหมมานะครับค่าใช้จ่ายตรงนี้เนี่ย
มันก็ใช้มหาศาลเพราะว่าเครื่องบินลำนึงมันใช้
ตกชั่วโมงหนึ่งแค่สองแสนบาทครับท่านประธานครับ

วิกฤตทั้งเรื่องราคาน้ำมันประชาชนกำลังเดือดร้อนเนี่ย
ราคาแพงจะไปรบกับใครในสถานการณ์แบบนี้ครับ
ต่อไปครับสไลด์ที่ สิบสี่ครับ
คุณประยุทธ์ครับในฐานะที่คุณเป็นนายกรัฐมนตรี
เป็นรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ย
คุณควรจะเลือกอะไร ในวันที่คนไทยกำลังอดอยาก
คุณจะเลือกความหิวโหยของประชาชนนะครับ

ประชาชนกำลังเดือดร้อน รออาหาร
ทั้งที่ประเทศเราเป็นประเทศเกษตรกรรม
ประชาชนนะครับอดหยากต้องมานั่งรออาหาร
เพราะว่าสถานการณ์โควิด
ของแพง น้ำมันแพง
ยิ่งทำให้ประชาชนลำบากและอดหยาก

คุณเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ
คุณจะเลือกเรือดำน้ำจีนที่ไม่มีเครื่องยนต์
หรือคุณจะเลือกไอ้โดรนที่ด้อยคุณภาพ
หรือคุณจะเลือกซื้อไอ้เครื่องบินที่ไม่มีอาวุธมาอีก
ตรงนี้เนี่ยคนเป็นนายกรรมตรีต้องตัดสินใจครับว่า
คุณจะเลือกฝั่งซ้ายก็คือประชาชน
หรือคุณจะเลือกอาวุธสงครามคือฝั่งขวาครับ
ตรงนี้ผมให้ข้อคิดนะครับ
แล้วก็ฟ้องท่านประธานนะครับไปให้ท่านนายกรรมตรีเนี่ย
ให้ท่านปรับปรุงแก้ไขซะงบประมาณฉบับนี้ครับ

ต่อไปครับ ที่ผมบอกว่างบประมาณฉบับนี้เต็มไปด้วยความไม่โปร่งใส
ในคำขอเนี่ย สามหมื่นหกร้อยสามสิบแปด ล้านบาท

บอกว่ามันมี กรมสำคัญอยู่ในกระทรวงทรัพย์เนี่ย ก็คือกรมทรัพยากรน้ำ
ในคำของงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย ห้าพันสี่ร้อยสามสิบห้า ล้านบาทครับท่านประธาน
ท่านประธานครับ ท่านนายกรัฐมนตรี ท่านต้องดูครับ
ท่านประกาศครับบอกว่าปราบโกงคือวาระแห่งชาติ
ผมจะเรียนท่านประธานครับว่างบประมาณเนี่ยนะครับไปใช้เนี่ย
มันไม่โปร่งใสครับ มันมีการซื้อขายตำแหน่งกันอีกครับ
ท่านประธานครับซื้อขายยังไงผมจะเรียนท่านประธานครับ
เมื่อวันที่ยี่สิบพฤษภาคมปีหกห้าเนี่ย กรมทรัพยากรน้ำนะครับ
ได้เปิดสอบคัดเลือก ตำแหน่งผู้อำนวยการ
ประเภทอำนวยการระดับสูงหรือ ซี เก้า นะครับท่านประธานสองตำแหน่ง
คือตำแหน่งหนึ่งก็คือผู้ตรวจราชการกรม
อีกตำแหน่งหนึ่งก็คือผู้อำนวยการสำนัก ด้านวิศวกรรมระดับสูง
สำนักอนุรักษ์และฟื้นฟูแหล่งน้ำ ท่านประธานครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย ท่านกล้าไหมครับอย่างที่ท่านพูดบอกว่า
ท่านจะปราบโกงคือวาระแห่งชาติของท่าน เพราะว่าผมเนี่ย
จะเอาข้อมูลไปให้ท่านครับ ท่านประธานครับให้การน้ำดีเนี่ย
เขาก็ไปสอบตามอาวุโสตามคุณสมบัตินะครับ
ที่เขา มีคุณสมบัติก็มีคณะกรรมการต่างๆครับ
ปรากฏว่ามีบุคคลลึกลับครับ ชื่อเฮียซอโซ่ครับ
เฮียซอโซ่เนี่ยถ้าใครอยากจะรู้ว่าชื่ออะไร
ชื่อเนี่ยคล้ายคล้ายร้านอาหารดังนะครับ อยู่แถวคลองสานร้านอาหารจีนนะครับ
ท่านประธานครับ แล้วโทรศัพท์มาเรียกเงินครับ
แปดหลักจากข้าราชการครับ ปรากฏว่าข้าราชการเขาบอกว่าเขาไม่มีเงินจะจ่ายหรอกครับ
ปรากฏว่ายังไงครับ วันที่ยี่สิบพฤษภาหกห้าเนี่ย
ที่จะต้องมีการประชุมแต่งตั้ง ระดับ สี่เก้า สองตำแหน่งเนี่ยท่านประธาน
ก็เลยไม่มีการประชุมเลยเลื่อนไปจนถึงวันนี้เนี่ยมิถุนา
ก็ยังไม่ได้มีการประชุมครับ ตรงนี้เนี่ยครับก็คือคำถามครับท่านประธานครับว่า
เหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์เนี่ย
ท่านบอกว่าปราบโกงคือวาระแห่งชาติท่านจะกล้าปราบไหม
ถ้าท่านกล้าปราบเนี่ย ท่านมาติดต่อผมท่านให้ใครมาก็ได้ครับ
เดี๋ยวผมไปหาท่านครับผมจะเอาหลักฐานไปให้ท่านนายกไปจัดการครับ
กับไอเฮียซอโซ่เนี่ยครับใหญ่โตจริงๆครับท่านประธานนะ
แล้วท่านประธานฮะ ไอ้การประกาศ ในการประชุมอะไรต่าง
มันมีหลักฐานหมดครับแล้วจนถึงทุกวันนี้เนี่ย
ทำไมถึงไม่ทำหรือ เฮียโซโซ่เนี่ยนะครับชื่อคล้ายๆร้านอาหารดังเนี่ย
แถวคลองสานเนี่ยมีอิทธิพลมากครับ จนกระทั่งตอนนี้ กระทรวงกรมทรัพยากรน้ำสองตำแหน่งนี้ว่างครับ นี่จะสิ้นปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วครับท่านประธาน
ยังไม่มีค่าการมาทำงานเลยนี่ไงครับผมถึงเรียกว่า
งบประมาณปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยที่ท่านตั้งเนี่ย
มันเต็มไปด้วยเรื่องของความไม่โปร่งใสไปเรื่องของการทุจริตครับ
ถัดไปครับท่านประธานครับ ไปกระทรวงดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับ
หรือกระทรวงดีเอสเนี่ยท่านประธาน ท่านประธานครับ กระทรวงนี้นะครับ
มีหน่วยงานนะครับ ที่สำคัญอยู่หน่วยงานหนึ่ง
เรียกว่ากรมอุตุนิยมวิทยาครับ ในงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยท่านประธาน
ในคำขอเนี่ยขอมาทั้งสิ้นเนี่ย สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท
ท่านประธานครับขณะนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เรากำลัง
มีการประชุมงบประมาณ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวาระหนึ่ง
ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมาก ท่านนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรี
ก็มาอยู่ที่สภานะครับเพื่อเตรียมชี้แจง ปลัดกระทรวง
รองปลัดกระทรวงอธิบดีต่างๆนะครับก็จะมีวอลูมของแต่ละกระทรวงเนี่ย
ประจำอยู่ที่สภานี้นะครับ เพื่อให้ ข้อมูลกับรัฐมนตรีนะครับ
ในการตอบชี้แจงต่อสภาผู้แทนราษฎร อันนี้คือประเพณีนะครับ
แล้วก็สิ่งที่ปฏิบัติมาตลอดเพราะว่าขณะนี้เรากำลังพินา
ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ท่านประธานครับ นายกรัฐมนตรีครับ
ท่านไปตั้งอธิบดีกรมอุตุเนี่ย ชื่อนางสาวชมภาลีชมพูรัตน์
ชื่อเล่นว่าตาบูครับ ท่านประธานครับ
อธิบดีคนนี้ครับไปทำอะไรท่านประธาน
ผมฟ้องท่านประธานเลยครับท่านประธานดูรูปสิครับ
วันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาเนี่ยระหว่างที่สภาผู้แทนราษฎรกำลังพิจารณา
ร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ
ยุทธพงศ์คนนอกระวังหน่อยนะครับคนนอกระวังหน่อยครับครับครับผม
พูดถึงคนนอกระวังหน่อยนะครับ ครับผมครับ ท่านประธานครับ
อธิบดีกรมอุตุเนี่ยแทนที่จะอยู่สภา
ช่วยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดีเอสหรือช่วยท่านนายกรรมตรี
ในการตอบข้อสงสัยนะครับของงบประมาณ
แต่อธิบดีคนนี้นะครับกลับไปราชการที่ดอยอ่างขาง
อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ อย่างนี้เนี่ยท่านประธานครับ
มันเหมาะสมไหมครับท่านประธานครับ รู้อยู่แล้วครับว่างบประมาณเนี่ย
จะต้องเข้าสภาวันที่สามสิบเอ็ด ทุกกระทรวงครับ
เขาก็มีวอลูมกันหมด แล้วถามว่าตรงนี้เนี่ยท่านประธาน
มันก็เกี่ยวกับงบประมาณแผ่นดินครับท่านประธานครับเพราะอธิบดีคนนี้ก็ต้องใช้งบประมาณแผ่นดิน
แล้วถามว่าคุณไม่รู้จักกาลเทศะขนาดนั้นเหรอครับนายกรัฐมนตรียังให้เกียรติสภา
แต่คุณกลับไปตรวจราชการในเวลาที่สภากำลังพิจารณางบประมาณ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับที่ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย
อภิปรายและก็ต้องการคำตอบเพราะว่าเงินงบประมาณเนี่ยท่านประธานครับ
อย่างที่ผมเรียนท่านประธานว่าเป็นเงินงบประมาณแผ่นดิน
แล้วก็เป็นเงินที่ ในขณะนี้เราต้องกู้มาครับท่านประธานครับ
ในภาวะที่ รายได้นะครับในการจัดเก็บของเราเนี่ยลดลง
เพราะปัญหาเศรษฐกิจปัญหาโควิดปัญหาเรื่องการท่องเที่ยวที่เราเคยมีรายได้
วันนี้ประชาชนก็กำลังลำบากการใช้งบประมาณมันต้องคุ้มค่า
แต่อธิบดีคนนี้กลับไป เชียงใหม่ ยุทธวงศ์ต้องมุ่งรัฐมนตรีนะครับ
ครับมุ่งรำตีครับครับผมท่านประธานครับ
ผมขอสรุปแล้วครับท่านประธานครับ ผมสรุปครับท่านประธานครับว่า
ผมเนี่ย ได้เรียนท่านประธานไปทั้งหมดครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกรมธนารักษ์ เรื่องของกรมทรัพยากรน้ำ
เรื่องกองทัพเรือ กองทัพอากาศ เรื่องของ กรมอุตุนิยมวิทยา
ถึงความเหมาะสมนะครับในการปฏิบัติหน้าที่
ผมไม่สามารถรับหลักการงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
จำนวน สามพัน สามจุดหนึ่งแปดห้า ล้านล้านบาทได้ เพราะเต็มไปด้วยเรื่อง
ความไม่โปร่งใส เรื่องการทุจริต
และการบริหารราชการแผ่นดินนะครับ ที่ไม่โปร่งใส
โกงกินแม้กระทั่งมีการซื้อขายตำแหน่ง ดังนั้นเนี่ย
ผมไม่สามารถ รับหลักการ
งบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฉบับนี้ได้
ขอกราบขอบพระคุณครับท่านประธานครับ ครับขอบคุณนะครับ